อีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมดิฉันแบบไปคว้าตัว
เมื่อวานนี้ฉันวิ่งลอกงานนะคะจากฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตดิฉันก็กลัวไม่ทันงานนี้
ปรากฏไปนะคะเจอหมากปลินเธอ

เขากอดนิดนึงนะคะแต่ว่าเมื่อวานก็ดีใจด้วยเพราะว่าเขาได้คว้ารางวัลด้วยนะคะ

คอนเขาคุณผู้ชมได้ดูไหมที่บูบูอะล่ะค่ะ
บูไม่เท่าไหร่แต่ว่าซิกแพคแล้วก็หน้าอกแผงหน้าอกนี่
คือก่อนหน้านี้ มันมี คนนึงที่คุณผู้ชมจะฮิตมากละลานตา มาก

เป็นเสือตัวเมียแน่นอนที่อยู่หน้าอก ใช่นะคะ ชมพูกว่า
ดิฉันเลยไปถามว่าเขารู้สึกยังไง

คนลายตาระหว่างแผงหน้าอกลายเสือ

เลือกโฟกัสเราแล้วกันครับผม
ถ้าถ้าใครไม่อยากดูบู๊
ก็เปลี่ยนโฟกัสมาเป็นดูกล้ามผู้ชายแทน
ครับผมถอดเสื้อเหรอหรืออะไร

แต่ว่าวาบวิวเดี๋ยว

อาจจะลุ้นให้ลุ้นกันต่อไปแล้ว

เวลาไปทำข่าวก็ยืนสัมภาษณ์ดาราดีได้ไหม

เดี๋ยวเกาหัวแกะของอะไร

อยากเกิดเป็นคิมเบอร์รี่ใช่ไหมคะทำยังไงรู้ไหมก่อนจะได้ไปเกิด ต้องตายก่อนค่ะแล้วต้องไปเกิด ทำยังไงคะ
ดีจังเลยนะคะถ้าจัดรายการด้วยกันแช่งให้ตาย
ไม่ค่ะให้อายุยืนนาน
อย่าลืมส่งไลน์มานะคะว่าเช้านี้ค่ะคุณอยากเห็นซุปตาคนไหนในบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ